พูดถึงข้อเรียกร้องทั้งสามข้อของผู้ชุมนุมในขณะนี้
ข้อแรกผู้ชุมนุมได้เรียกร้องให้ท่านนายกรัฐมนตรีลาออก

การลาออกของท่านนายกรัฐมนตรีในขณะนี้
มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป

หลังจากที่นายกรัฐมนตรีลาออก
ก็จะเป็นหน้าที่ของรัฐสภาที่จะต้องสรรหาตัวนายกรัฐมนตรีคนใหม่
ซึ่งตามรัฐมนูลมาตรา
เจ็ดสอง ก็กำหนดเอาไว้ชัดเจนว่านายกรัฐมนตรีจะต้องมาจาก

ซึ่งขณะนี้มีอยู่ด้วยกันห้ารายชื่อ

และจากพรรคภูมิใจไทยหนึ่งชื่อ
รวมทั้งหมดนายกรัฐมนตรีจากรัฐสภา
จะมีได้เพียงแค่ห้าชื่อนี้เท่านั้น

ว่าถ้าหากว่าเป็นห้าชื่อนี้
ทางผู้ชุมนุมที่ชุมนุมอยู่ในขณะนี้
สามารถที่จะยอมรับกับห้าชื่อนี้ได้หรือไม่

ลาออกของนายกรัฐมนตรีตามข้อเรียกร้อง
ก็สามารถที่จะเป็นการแก้ไขปัญหาได้ส่วนหนึ่ง
แต่ถ้าหากว่ารับไม่ได้กับห้าชื่อนี้

ที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะลาออก
เพราะรับไม่ได้กับห้าชื่อที่อยู่ในลิสต์
ข้อที่สอง เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่มีการพูดคุยกันมายาวนานมาก
และผมเชื่อว่าหลังจากที่มีการฟัง เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายตั้งแต่เมื่อวาน
เราเห็นว่าทุกฝ่ายเห็นตรงกันแม้กระทั่งท่านนายกรัฐมนตรี
ว่าการแก้ไขรัฐมนูลเกิดขึ้นได้
เราต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งของปัญหา
เกิดขึ้นจากรัฐมนูลที่ไม่เป็นธรรม
หลายฝ่ายบอกว่ารัฐมนูล ไม่มีความเป็นธรรม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการได้มาซึ่งตัวนายกรัฐมนตรี
ซึ่งมาจากส่วนหนึ่งสวสามารถที่จะ ลงคะแนนเสียงเลือกนายกรัฐมนตรีได้
เพราะฉะนั้นอันนี้จึงเป็นอีก อันหนึ่งอีกเงื่อนไขหนึ่งที่นำมาซึ่งปัญหาในขณะนี้
ผมจึงยินดีครับที่วันนี้ทุกฝ่ายเห็นตรงกันที่จะเดินหน้าสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมาตรา สองห้าหก ซึ่งเป็นมาตราของหมวดของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
และนำมาซึ่งการตั้งสสลที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน
ผมสนับสนุนแนวทางนี้และหวังว่ารัฐสภาก็จะสนับสนุนแนวทางนี้เช่นเดียวกัน
เรื่องการปฏิรูปผมยังไม่พูดถึง ผมขอเสนอข้อเสนอสามต้องและสามหยุด ต่อทุกฝ่ายครับ
ข้อเสนอแรกต้องแรก ต้องที่หนึ่งก็คือ

ปิดกั้นเสรีภาพขั้นพื้นฐาน ของพี่น้องประชาชนคนไทย
ในการที่จะแสดงออกทางความคิดเห็นอย่างเสรี
นี่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานถ้าหากว่ามีการปิดกั้นการแสดงออก ของพี่น้องประชาชน
แน่นอนสิ่งที่มันตามมาก็คือสิ่งที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้
เราพยายามใช้กฎหมายไปปิดปาก
เราพยายามใช้กฎหมายไปจับกลุ่มผู้ชุมนุม
นั่นเป็นอีกชนวนหนึ่งซึ่งสร้างความเดือดเดือดแค้นให้กับผู้ชุมนุมมากยิ่งขึ้น
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการปิดกั้นเรื่องสิทธิเสรีภาพจะกระทำไม่ได้
ต้องไม่ปิดกั้นเสรีภาพของประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสรีภาพของสื่อมวลชน

ต้องปล่อยให้สื่อมวลชนทำหน้าที่ของเขาอย่างตรงไปตรงมา
เราปฏิเสธไม่ได้ครับ ท่านประธานครับ
สายธารของข้อมูลข่าวสารวันนี้บนโลกยุคดิจิทัล
มันไม่สามารถที่จะปิดกั้นกันได้อีกต่อไปแล้ว
เราปิดกั้นสื่อ ผู้ชุมนุมทุกคนวันนี้กลายเป็นสื่อ

มันไม่สามารถที่จะปิดบังข้อมูลข่าวสารได้
เพราะฉะนั้นเรื่องการปิดกั้นเสรีภาพขั้นพื้นฐาน
จึงเป็นเรื่องที่ไม่สมควร

ผมอยากจะเห็นการเจรจากันอย่างตรงไปตรงมา
ผมอยากจะเห็นท่านนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรี
เปิดโต๊ะเจรจาให้ทุกฝ่าย
ได้มีโอกาสร่วมกันแสวงหาทางออก
ที่ข้อเรียกร้องสามารถที่จะทำได้แล้วอะไรที่ข้อเรียกร้องไม่สามารถที่จะทำได้เพราะอะไร
ต้องมาพูดคุยกันบนโต๊ะอย่างเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมา
และทุกฝ่ายต้องมาแสดงเหตุผลร่วมกัน
ถ้าหากว่าไม่มีการเปิดโต๊ะเจรจา
แน่นอนครับเราจะเห็นภาพการยกระดับเพิ่มขึ้นของการชุมนุม
ที่ผ่านมาเราเห็นแล้วการชุมนุมเบื้องแรก
มีสามข้อเรียกร้องคือหยุดคุกคามประชาชนแก้รัฐธรรมนูญและยุบสภา
วันนี้ข้อเรียกร้องยกระดับมากยิ่งขึ้น
และถ้าหากว่ายังไม่มีการเจรจาพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา
แน่นอนที่สุด ผมไม่อยากเห็นเหตุการณ์การยกระดับการชุมนุมมากไปกว่านี้อีกแล้ว
ต้องที่สามครับ ต้องแก้รัฐธรรมนูญ
ประธาน หยุดที่หนึ่งคือเราต้องหยุดใช้ความรุนแรงในทุกรูปแบบ
เราเห็นแล้วนะครับ ว่าการใช้ไม้แข็ง
มันไม่สามารถที่จะคลี่คลายสถานการณ์หรือแก้ไขปัญหา
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้เลย การประกาศพรกฉุกเฉินขั้นร้ายแรง
ถามว่าประกาศแล้วสามารถบังคับใช้ได้หรือไม่
คำตอบออกแล้วครับเห็นชัดเจนครับว่าไม่สามารถที่จะใช้ได้
เพราะประชาชนเขาไม่กลัว
เพราะฉะนั้นมันจึงไม่มีประโยชน์ที่จะไปใช้ไม้แข็ง
มันลังแต่จะไปสร้างมันลังแต่จะไปลดทอน
ความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายของประเทศนี้
เพราะผู้ปกครองรัฐไม่สามารถที่จะใช้กฎหมาย
ไม่สามารถที่จะบังคับใช้กฎหมายได้
เพราะฉะนั้นการใช้ไม้แข็งการใช้ความรุนแรง
ของทุกฝ่ายของภาครัฐเองหรือของผู้ชุมนุมเอง
ไม่ใช่ทางออกของปัญหาในขณะนี้

ไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นในประเทศนี้
เราต้องหยุดคิดว่าการใช้อำนาจพิเศษ
หรือการปฏิวัติการรัฐประหาร
จะเป็นทางออกของการแก้ไขปัญหา
ทุกครั้งที่ผ่านมาในอดีตเราเห็นแล้วครับ
การปฏิวัติรัฐประหารอาจจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้
แต่ปัญหาไม่ได้ถูกแก้ไขไปเลย
เราเพียงเอาขยะซุกใต้พรมเท่านั้น
เมื่อปัญหาไม่ได้ถูกแก้ไขเมื่อขยะเพียงถูกซุกใต้พรม
มันจึงมีปัญหาต่อเนื่องและยาวนานมาจนถึงวันนี้
เพราะฉะนั้นผมเรียกร้องสังคมทั้งสังคม
เรียกร้องนายกรัฐมนตรีผู้มีอำนาจสูงสุดในขณะนี้
เราต้องปฏิเสธเราต้องหยุดอำนาจพิเศษ
การรัฐประหารการปฏิวัติจะต้องไม่เกิดขึ้น
รัฐบาลแห่งชาติที่มีหลายคนคิดจะต้องไม่เกิดขึ้น
หยุดที่สามครับท่านประธาน หยุดนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ผมอยากให้ทุกฝ่าย หยุดเสียดสี หยุดด่าทอ
หยุดการแสดงความไม่เคารพและหยุดการไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ขณะนี้ผู้ชุมนุมกำลังเรียกร้องถึงการปฏิรูป
แต่ผมไม่แน่ใจนักครับ ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
มันจะเรียกได้ว่าการปฏิรูปหรือไม่
มีการด่าทอมีการเสียสีมีการแสดงความไม่เคารพ
และไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันเลย
ในสังคมไทย สังคมนี้ประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศนี้
อยู่คู่กับสถาบันมาเป็นเวลาช้านานครับ
ความผูกพันกับสถาบันความรักความจงรักและภักดีต่อสถาบันมีมาก
การที่ใครก็ตามไปจาบจ้วงหรือไปล่วงละเมิด
แน่นอนครับมันสร้างความไม่พอใจ
ให้กับฝ่ายที่เขาเทิดทูลเขาจงรักและเขาพักดี
อันนี้มันจะยิ่งสร้างความแตกแยกและสร้างรอยร้าว
ให้มากขึ้นในสังคมจนไม่อาจที่จะแก้ไขได้
เพราะฉะนั้นหยุดนี้เป็นหยุดที่สำคัญที่ผมอยากจะเรียกสติจากทุกฝ่าย
ให้หยุดเสียดสีด่าทอและแสดงความไม่เคารพ
แสดงความไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน

ที่ผมพยายามที่จะรวบรวม

ที่ได้นำเสนอต่อสังคม
และต่อสภาแห่งนี้มาโดยตลอด

การใช้เวทีรัฐสภาแห่งนี้
เป็นเวทีในการที่จะร่วมกัน
แสวงหาทางออกให้กับประเทศ
ผมเชื่อว่าทุกสงคราม

ที่สนามรบแล้วครับ
ทุกสงครามจบลงที่โต๊ะเจรจา

แล้วพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล

สามารถที่จะแก้ไขได้
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกฝ่าย
จะร่วมมือแสวงหาทางออก

เหมือนกับเจตนารมณ์ของทุกฝ่าย